ประเด็นสำคัญเป็นเรื่องของการชุมนุม
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้แน่ชัดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการนัดหมายเวลา
หรือว่าเวลาเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายพล
แต่ทั้งหมดมีประมาณห้ากลุ่มด้วยกัน

ก่อนที่จะไปชมบรรยากาศว่ามีกลุ่มไหนกันบ้างนะคะ
การชุมนุมในวันนี้ค่ะจากการรวบรวมข้อมูล
พบว่ามีการชุมนุมประมาณห้าจุดด้วยกันนะคะคุณผู้ชม

กลุ่มแรกเขาใช้ชื่อว่าเดินทะลุฟ้า
นัดกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะ

จะมีนายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือไผ่ดาวดิน
วันนี้เป็นวันที่สิบหกแล้วนะคะของการเดินทาง
เขามีจุดเริ่มต้นหน้าเซียรังสิต
สิ้นสุดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ช่วงประมาณสี่โมงเย็นของวันนี้ค่ะ
รวมระยะทางนะคะเอาเฉพาะวันนี้นะสิบหกกิโลเมตร
กลุ่มถัดไปค่ะกลุ่มที่สอง
ชื่อกลุ่มนี้ปล่อยเพื่อนเรา
เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงนัดรวมตัวกันบ่ายโมงตรง
หน้าโลตัสรังสิตก่อนที่จะเดินไปที่กรมทหารราบที่สิบเอ็ด
ขออภัยนะคะมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์
กลุ่มที่สามค่ะอาชีวะปกป้องสถาบัน
นัดชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์
เวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะคะ
ประกาศจุดยืนปกป้องสถาบัน
กลุ่มที่สี่ค่ะอาชีวะไม่เอาพระเด็จการ
นัดกันเวลาบ่ายสามโมงตรง

สมทบกับกลุ่มเสื้อแดงที่จะเดินมาจากโลตัสรังสิต
โดยยกเลิกการจัดกิจกรรมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มนี้เขามีการนัดหมายไปนะคะ
ก่อนหน้านี้แต่ว่ากิจกรรมนี้ยกเลิกนะคะ

กลุ่มรีเด็มนัดรวมตัวกันที่ห้าแยกลาดพร้าว

ก่อนหน้านี้นะคะบอกว่าจะเป็นประมาณบ่ายสาม
แต่นี่คือเวลาล่าสุดที่เขามีการแชร์กันออกมานะคะ
นี่คือข้อมูลล่าสุดคือประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา

เคลื่อนขบวนไปที่หน้าสารอาญารัชดาค่ะ
วันนี้หลังจากที่มีการชุมนุมของหลายกลุ่มเนี่ยนะคะ
ดูเรื่องรักษาความปลอดภัยกันหน่อยนะคะ

เจ้าหน้าที่เริ่มขนตู้คอนเทนเนอร์ประมาณหนึ่งร้อยตู้
เตรียมความพร้อมปิดถนนพระหลโยธินขาเข้า
ตั้งแต่วงเวียนบางเขนค่ะหน้าสำนักงานเขตเลย
และพื้นที่ใกล้เคียงกรมทหารราบที่สิบเอ็ดค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญเพื่อที่จะสกัดไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มราศดรที่จะเดินขบวนมาเนี่ย

ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีถึง
ขออภัยนะคะถึงการชุมนุมในวันนี้

เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ป้องกันประชาชนให้ปลอดภัย
ผู้สื่อข่าวก็ถามลงไปอีกนะคะว่ากังวลหรือเปล่าคะว่าจะเกิดความรุนแรง
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่รุนแรงตำรวจจะทำอะไรได้มีแต่ถูกกระทำอย่างเดียวนะคะ
ทั้งนี้เองพลเอกประวิทย์ยังฝากถึงผู้ชุมนุมด้วยว่าไม่อยากให้มีการชุมนุมเกิดขึ้น
ขอให้มาพูดจากันอยากได้อะไรก็มาว่ากันรัฐทำอะไรไม่ถูกก็มาว่ากัน
ยืนยันเราทำทุกอย่างตามกฎหมายไม่ละเมิดกฎหมายนะคะ
ส่วนกรณีจับกลุ่มชายที่พกพาระเบิดไปบอมที่สี่แยกปทุมวันเมื่อวานนี้
เป็นการจับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมตามปกติไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการชุมนุมแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนที่กองบัญชาการตำรวจนครบานค่ะมีการประชาสัมพันธ์แบบนี้นะคะ
เนื่องจากว่ามีการชุมนุมในหลายจุดประชาสัมพันธ์เรื่องนี้สำคัญเพราะว่าเป็นวันที่หลายคนอาจจะออกเดินทางไปท่องเที่ยว
เพราะว่าเป็นวันหยุดกันเนี่ยนะคะเรื่องเส้นทางที่ประชาชนควรเลี่ยง
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่รอบกรมทหารราบที่สิบเอ็ดซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบชัดเจนเนี่ยนะคะ
ถนนพระหลโยธินขาเข้าขาออกตั้งแต่แยกเทพรักษ์จนถึงสะพานคลองบางบัว
ถนนรามอินทาขาเข้าพื้นที่บริเวณหน้าสนามกอล์ฟทบ
วงเวียนบางเขนถนนแจ้งวัฒนะขาออก